โอ้โหรวมกลุ่มการสร้างพลังแห่งความเผ็ด
อยู่ที่จังหวัดสุโขทัย

โอ้โหคุณได้เคยได้ยินนี่ไหม

แต่ที่เห็นอยู่นี้เป็นแก๊งสตรีเผ็ด

เป็นสตรีเผ็ดของกลุ่มแม่บ้าน

จากการทำเกษตรกรรมปลูกพืชทำนามารวมตัวกัน สร้างมูลค่าเพิ่มจากพืชผักที่ปลูกกันเอาไว้ อย่างเช่นข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ปลูกกันมาแล้วก็ต่อยอดพัฒนาแปรรูป
เป็นน้ำพริกแกงเผ็ด
เพื่อเพิ่มมูลค่าแล้วก็ส่งเสริมให้มีรายได้

ที่มาที่ไปของกลุ่มหน่อยว่าเอ๊ะทำไมต้องมารวมทัวร์กันทำน้ำพริกแบบนี้ครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมที่เป็นแม่บงแม่บ้านนะ
เห็นแบบนี้แล้วถ้าสนใจอยากจะได้
น้ำพริกเนี่ยนะเอาไว้เพื่อที่จะไปผัดเผ็ด
อย่างเช่นคุณได้ปลากระเบนของข่าวเมื่อสักครู่มา

เออใช่ไหมเอาไว้ผัดเผ็ดอะไรต่าง
อร่อยต้มยำทำแกงได้หมดเลย
ผมฝากร้านขึ้นมาให้แล้วนะครับ
น้ำพริกแกงเผ็ดกลุ่มแม่บ้านนี่โทรไปได้เลยนะครับ
หมายเลขนี้ที่ไหนไม่รับฝากร้านแต่ที่นี่รับฝากร้านให้
ถูกต้องเนี่ยหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างเลยนะคะ

บ้านกลุ่มสตรีเพช
ราคาไม่แพงกิโลกรัมละ๑๐๐บาทเท่านั้น
โอ้โหโลนึงเยอะนะเอาไปทำได้หลายเมนูเลยแหละ
ผัดหนึ่งกิโลนะครับโอ้โหกลิ่นฉุนเผ็ดไปทั้งซอยเลย